ไปดูคณะเชิดสิงโตเขากำลังกระโดดบนดอกเหมือย
เขาเรียกว่าดอกเหมือยไอ้ท่อที่ขึ้นมาขึ้นมาปรากฏว่า
หัวแรกโดดผ่านไปแต่หัวที่สองเป็นยังไงไปดูครับ
กระแทกเข้าไปนั่นถึงขั้นหายปลาปลาร้าร้าวนะครับ
นี่คืองานเชิดสิงโตครับการเชิดสิงโตในงาน
งิ้วสมโพธิเจ้าพ่อเจ้าแม่ทรัพย์สมอทอดบึงสามพันเพชรบูรณ์
ค่ำของเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา ตรงนี้เขาเรียกว่า

หรือว่าบนท่อเหล็กสูงประมาณสองเมตรครับนะครับ
ทำการแสดงอยู่สิงโตตัวแรกกระโดดไปแล้ว
มีคนเชิดสองคนผ่านบนดอกเหมือยไปได้อย่างสวยงาม
สิงโตตัวที่สองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้จะกระโดดบ้าง
ตกลงมาครับพลัดตกลงมาสู่พื้นด้านล่าง
คนที่เชิดส่วนหางก็ตกลงมาด้วย
กู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถาน
เขาช่วยเหลือนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลบึงสามพันนะครับ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ตกเนี่ย
มันตกจากอะไรเพราะจริงก่อนการแสดงเนี่ย

แต่พอแสดงไปได้สักสิบนาทีก็พลัดตกลงมา
สำหรับงานงิ้วสมโพธิเจ้าพ่อเจ้าแม่ทรัพย์สมอทอดที่บึงสามพันเพชรบูรณ์นะครับ

วันนี้กับพรุ่งนี้ไปเที่ยวได้อีกนะครับ
งานมีถึงวันที่สิบธันวาคมครับ